เป็นคลิปมาจากโซเชียลตอนนี้ข้อมูลยังมีไม่ได้มากนัก

คือคุณลุงเนี่ยแกขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วแกบอกว่ารถฟอร์จูเนอร์ขับมาเหยียบเท้าแก
ก็มีการจอดรถแล้วก็ลงมาเหมือนจะคุยเหมือนจะเคลียร์

กลายเป็นเปิดศึกต่อยกันซะอย่างนั้นนะคะ
นี่เหมือนเถียงกันแรงขึ้นแรงขึ้นนะชี้หน้ากันแล้วนะฮะ

มึงรู้อยู่

มึงมาตีรถคนอื่นเนี่ยนะ

รถกูเนี่ยนะ

ขับออกไปธรรมดา

คุณลุงเสื้อดำเนี่ยเปิดหมัดก่อนเลย

ก็มีการจอดรถแล้วก็มีการเคลียร์กัน
แต่ก็อีท่าไหนก็ไม่รู้นะพอเคาะกระจก
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคุณลุงมาคนเดียว
ก็เลยผลัดต่อยลุงบ้างจนลุงเนี่ยนะคะก็ล้มเหมือนกัน
สู้ไม่ได้หรอกสู้สองอะนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้คลิปนี้เนี่ย
แล้วก็บอกว่าถูกรถยนต์เหยียบเท้าเลยเคาะกระจกบอก
มีปากเสียงกันและลุงเสื้อดำเปิดต่อยก่อน
โดนคนขับรถรุมตืบตามคลิปสุดท้ายชาวบ้านจับแยกต่างคนต่างไป
ขอตัดคลิปภาพบางส่วนที่มีความรุนแรง
คุณผู้ชมก็ได้ยินใช่ไหมในคลิปชาวบ้านผู้หญิงเขาก็ตะโกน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
คือตอนนี้ พอแยกย้ายกันไปแล้วก็ยังไม่ได้มีใครไปแจ้งความ
ไปเอาเรื่องต่อแต่ว่าอันนี้มันมีคลิปที่แชร์กัน
ดังนั้นเวลาที่เกิดปัญหาแล้วตกลงกันไม่ได้
ใครผิดใครถูกเนี่ยคือไปให้คนกลางในการตัดสิน
ไปหาตำรวจดีไหมเรื่องแบบนี้จะได้จบ
จะได้ไม่ต้องมาเปิดเวทีมวยกันกลางถนนแบบนี้นะคะ